เจ้าของร้านขายของชำที่สัตหีบชนบุรีเหลืออดแล้วไม่ไหวแล้ว
เสียเงินหมื่นหนึ่งเป็นรางวัลนำจับเพราะว่าหัวขโมยสไปเดอร์แมน
มันมาแล้วสองครั้งมันเอาไปแล้วสักสองแสนได้กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ชัดแบบนี้เลยฮะ
กล้องวงจรปิดของร้านขายของชำในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ
บันทึกภาพเหตุการณ์ขณะคนร้ายเป็นชายอายุสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
รูปร่างสันทัศน์สูงราวร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรสวมหมวกไอ้โม่งสีฟ้า
สวมเสื้อเชิดแขนยาวสีดำกางเกงขายาวสีขาวรองเท้าผ้าใบสีดำโอ้โห
รูปภัณฑ์สันธารชัดเป๊ะนะฮะมันปีนขึ้นมาจากหน้าร้านครับ
แล้วก็ถอดแผ่นกระเบื้องหลังคาแล้วก็โรยตัวลงมาอย่างกับสไปเดอร์แมน
นะครับเพื่อเข้าไปขโมยทรัพย์สินภายในร้าน
จากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์นะครับที่มีเพื่อนจอดรออยู่ด้านนอกร้าน
หนีไปอย่างลอยนวล เนติภูมินำโชคกมหกเล่าบอกว่า
คนร้ายเนี่ยนะฮะเข้ามาขโมยทรัพย์สินในร้านแล้วสองครั้ง
สิบสามและสิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ได้ทรัพย์สินไปหลายรายการรวมแล้วเกือบสองแสน
ก็คือเงินสดสามหมื่นนาฬิกาเจ็ดเรือนสร้อยคอทอง
สร้อยคอทองคำนะครับเป็นทองรูปภัณฑ์หนักหนึ่งบาท
บัตรเติมเงินสามหมื่นบาท บุหรี่สามลังนะฮะ โอ้โห
ร้อยห้าสิบห่อน่ะนะครับเธอจึงเรียกร้องเลย
ตำรวจจ๋าไม่ไหวแล้วจับกลุ่มคนร้ายให้หน่อยครับ
เสียไปแล้วสองแสนเจ๊สุพนีบอกว่าเสียอีกหมื่นนึงจะเป็นไรไป
เอาไปเลยเป็นรางวัลนำจับให้กับผู้ที่แจ้งเบาะแส
จนนำไปสู่การจับกลุ่มนะครับโดยหากมีใครเนี่ย
รู้เบาะแสแจ้งเลยนะครับสภ.พลูตาหลวงหรือหมายเลขโทรศัพท์
ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก เจ็ด ห้า ศูนย์ อีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก เจ็ด ห้า ศูนย์ ครับนะฮะ